คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้ค่ะที่ฉัดเชิงเซานะคะ

เอาเลย อีก
โหดไหมคะคุณผู้ชมขนาดเราเบลอภาพนะคะ

หนี้นี่ยกมือไหว้นะคะบอกพอแล้วพอแล้วเนี่ยค่ะ
โอ้โห โอ้โห คลิปนี้นะคะเป็นลักษณะของเขาเล่นแชร์กัน
แล้วก็เป็นหนี้กันคนเบี้ยวหนี้โดนเจ้าหนี้ตามไปทวงแบบนี้เลย
ทีมข่าวไปคุยกับผู้ปกครองคนนึงค่ะ
บอกว่าลูกของตัวเองเนี่ยนะไปกู้เงินกับแก๊งนี่แหละ
แล้วคลิปนี้ที่แชร์กันอยู่เป็นคลิปที่ในแบงค์อายุยี่สิบเจ็ดเป็นเท้าแชร์
เป็นเจ้าของเงินกู้แล้วโหดมาก
ดอกเบี้ยเนี่ยนะคะร้อยละยี่สิบทุกห้าวันนี่คือเฉพาะดอกเบี้ยนะ
แล้วก็โพสต์คลิปแบบนี้เพื่อข่มขู่ลูกหนี้
ว่าถ้าใครไม่จ่ายหนี้เนี่ยจะโดนแบบนี้นะ
เหมือนโพสต์โชว์ตั้งใจจะขู่ลูกหนี้รายอื่น
ลูกชายของเธอ เล่นแชร์สี่มือสองหมื่นกว่าบาท
ก็ต้องกู้เงินมาจ่ายค่าแชร์ล่าสุดเนี่ยก็กู้ในแบงค์นี่แหละ
กู้มาหกพันคิดดอกเบี้ยหนึ่งพันสองร้อยบาทต้องจ่ายทุกห้าวัน
เบี้ยมันโอ้โหสูงขนาดเนี้ยชักหน้าไม่ถึงหลัง
จ่ายดอกเบี้ยก็ไม่พอจ่ายไม่ทันนะคะ
แบงค์เลยติดต่อแม่ไป บอกว่าใช้หนี้แทนลูกด้วย
ถ้าไม่ใช้หนี้แทนเดี๋ยวนะเดี๋ยวจะโดนคือขู่อะค่ะ

แม่ก็บอกว่ากลัวมากเพราะเห็นคลิปนี้เป็นคลิปของในแบงค์
เหมือนในแบงค์เนี่ยคือแชร์เอาไว้เพื่อขู่ลูกหนี้คนอื่น
แม่ก็เลยตัดสินใจว่าแจ้งความดีกว่าแม่ก็กลัว
แล้วกลัวว่าลูกตัวเองที่เป็นลูกหนี้เนี่ยนะจะมาโดนทำร้ายแบบนี้นะคะ
ถ้าลูกเราผิดโอเคเรายอมรับใช่ไหมคะเราผิดก็ต้องว่าตามผิด
แต่ว่าในการที่เอาเปรียบเด็กแบบนี้
คือเด็กรู้รู้ที่ไหนล่ะว่า
คือเขาเอาอะไรมาคิดว่า ให้เด็กไปเล่นแชร์นะ
ให้เด็กไปส่งกู้นะแล้วเด็กอะงานก็ไม่มีทำ
แล้วเด็กจะเอาตังค์ที่ไหนมาส่ง ใช่ไหมคะ

ถ้าเกิดว่าลูกเราเป็นผู้หญิงล่ะเขาจะให้ไปทำอะไรอย่างอื่นหรือเปล่า
ใช่ค่ะเราคิดว่ามันเป็นเรื่องภัยสังคมค่ะ

ทีนี้ค่ะในเออายุสิบเก้านะคะก็ลูกของคุณแม่คนนี้นะคะก็
ให้ข้อมูลว่าผู้หญิงที่ถูกทำร้ายในคลิปอะก็อยู่ใน
วงการเดียวกันนี่แหละส่วนใหญ่สมาชิกก็จะเป็นวัย
รุ่นอายุสิบแปดสิบเก้าประมาณนี้ค่ะผู้หญิงคนนี้เป็นหนี้ใน
วงแชร์สามหมื่นกว่าบาทก็เลยมีการเอาคลิปทวงหนี้มาโพสต์
เพื่อข่มขู่ลูกหนี้รายอื่นว่าอย่าเบี้ยวนะถ้าเบี้ยวจะโดนแบบนี้นะ
หมายถึงว่ามีการทำร้ายร่างกายคนที่ยืมตังค์ไปแล้วไม่คืนบ่อยไหมคะ
ผมเคยเห็นแค่คนนี้คนเดียวนะครับแต่ถ้าแต่ไม่รู้ว่ามีอีกหรือเปล่า
แล้วคนนี้เขาติดเงินในแบงค์เยอะไหมคะ
ก็น่าจะประมาณสามหมื่นสี่หมื่นนะครับ

มันคล้ายกับคนที่ผมรู้จักนะ

ตัวในเอคนนี้ก็เลยบอกว่า
ผมก็เข้าใจแหละว่าผมก็ผิดอะนะ

ใครเดือดร้อนคือแม่คือผู้ปกครอง

เพราะตอนนี้แม่เองก็เดือดร้อน

ก็มีผู้เสียหายอีกรายหนึ่ง

ก็ทีมข่าวของเราได้ข้อมูลมาว่า
คลิปที่แชร์กันอยู่ในโลกโซเชียล

แบงค์บอกว่าต่อไปไม่ต้องโอนเงินที่ใช้หนี้

แล้วผู้เสียหายเขาก็จะยอมถอนแจ้งความ

เดี๋ยวต้องหาข้อมูลเพิ่มค่ะว่าถ้าในแบงค์ทำแบบนั้นจริง
ทวงหนี้โหดแบบนั้นจริงไปทำร้ายร่างกายเขาจริง
แล้วก็ปล่อยเงินกู้แบบดอกเบี้ยโหดแบบนี้จริง

พรบทวงหนี้พรบแชร์พรบเงินกู้มันก็สามารถเอาผิด
ได้ใช่ไม่ใช่ไปทำร้ายเขาเสร็จยกหนี้กันเสร็จแล้วจบเรื่อง
มันไม่ได้จบแค่นั้นแน่นอนนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวรอติดตามความคืบหน้ากันแล้วกัน